ได้เวลาที่เราจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะคะ
วันนี้หมอไก่จะพาเราไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่และท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดราชบุรี
จะเป็นที่ไหนติดตามในช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของความเฮ่งความปั้งแล้วก็ความเด็ดนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าที่วัดนี้ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้บูชา
ขอพรกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
พิกัดเฮงจุดแรกเลยนะคะที่เรามาวัดนี้ต้องมาทำการขอพรเลยค่ะ
นั่นก็คือที่ตรงนี้เลยค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะมีไอ้ไข่พี่จุกแล้วก็น้องจันทิมานะคะ
สำหรับในเรื่องของการไหว้ขอพรเพื่อเสริมดวงค่ะ
ว่าจะเป็นการขอพรเสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ
แต่
ที่เป็นทีเด็ดของวัดนี้เลยนะคะ
นั่นก็คือไอ้ไข่ที่อันเชิญมาจากวัดเจดี
ใครอยากเฮงอยากปังตามหมอไก่มาเลยค่ะ
และนี่นะคะนี่ก็คือไอ้ไข่ค่ะ
ที่อันเชิญมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตั้งแต่มีการอัญเชิญในไข่นะคะมาไว้ที่วัดนี้ค่ะ

รางวัลที่หนึ่งมากว่าสิบคนแล้วนะคะ
และพิกัดเฮงที่สองแห่งวัดเขากรวดแห่งนี้นะคะ
นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะท้าเวสุวรรณนะคะ
และหมอไก่ขอกระซิบเลยนะคะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ทางวัดนะคะมีการอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมา

มีคนนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งจากการมาขอพรกับองค์ท้าเวสสุวรรณเนี่ยสองคนเลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่นะคะก็คือของไหว้ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
หลักๆนะคะเวลาที่เราจะไหว้ท้าเวสุวรรณค่ะ
เราจะต้องไหว้ด้วยของสีแดงนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการเปิดประตูดวงนะคะง่ายเลยค่ะก็จะมีสองอย่างค่ะ
จะมีกระเป๋าสตางค์นะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ
ให้เรานะคะอธิษฐานชื่อนามสกุลนะคะที่อยู่ของเราว่าเรามาจากไหนนะคะ
จากนั้นนะคะเอาโทรศัพท์ค่ะแล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะ
เวียนนะคะใต้ขาของท้าเวสุวรรณค่ะ
พระอาจารย์ท่านกระซิบมานะคะว่าตอนที่ทำพิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ค่ะ
ประทับบริเวณจุดนี้นะคะได้เกิดเหตุการณ์ปฏิหารขึ้นค่ะ
เพราะว่ามีลำแสงจากพระอาทิตย์นะคะส่องมาบริเวณขาขวาขององค์ท้าวเวสสุวรรณพอดีเลยค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งเคล็ดลับความปังนะคะอยู่ด้านหลังหมอไก่นี้เลยค่ะ
นี่ก็คือถ้ำพระราหูค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะคะว่า
การเดินล่อใต้ถ้ำพระราหูค่ะจะเป็นการสะดอกเคาะนะคะ
ทำให้ดวงชะตาดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเดินตามหมอไก่มาขอพรกันเลยนะคะ

หลังจากที่เรานะคะเดินลอดใต้ท้องช้างครบทั้งหมดสามรอบค่ะ
อย่าลืมนะคะนี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยค่ะ
นั่นก็คือการขอพรนะคะกับพระปางเปิดโลกโภคทรัพย์องค์นี้ค่ะ
เวลาที่เราอธิษฐานนะคะให้เรานะคะเอามือแตะนะคะ
องค์พระแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยค่ะ
ให้เราอธิษฐานนะคะพออธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ
ให้เปล่งวาจามาทั้งหมดสามครั้งนะคะว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
รับรองว่าถ้าทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่ว่ามานี้นะคะ
คำขอของคุณค่ะจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะที่วัดเขากรวดแห่งนี้
ไม่ได้มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่หมอไก่บอกไปเท่านั้นนะคะ
ยังมีอีกหลายจุดให้มากราบไหว้สักการะเพียบเลยล่ะค่ะ
ใครที่มีเวลาหน่อยจะอยู่ที่นี่ทั้งวัน
ไม่ต้องไปไหนก็ได้บุญเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในวันนี้
จุใจเลยใช่ไหมคะสำหรับครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ